มันเนื่องจากพฤติการด้วยเนาะ คืออันเนี้ยโทษมันต้องแรงอยู่แล้วครับ
ถึงจะเกิดในสมัยนั้นเพราะว่าโอ้โหมากันไประดับมือปืน
ครับ โอ้ ไปยิงครูตายครูผู้หญิง เขาไม่ได้รู้เรื่องเลย
อันนี้มันมันมันมันมันเกินมันเกินกับคำว่าอาชีวะตีกันดีกว่าอย่าไปพูดคำว่าอาชีวะตีกันดีกว่า
ถ้าคำว่าอาชีวะตีกันคือแม่งต้องเจอกันปะกันตีกันอย่าง นั้นนะใช่ ครับแล้วจบ
แต่อันนี้มันคือเหมือนแบบตั้งใจมันวางแผนมา
มันมีกระบวนการเปลี่ยนสีรถกระบวนการปิดบังพรางใบหน้า

มันเป็นเหมือนสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผมมองว่า ดีไม่ดีผมก็อาจจะรู้จักด้วยคนสองคนที่ทำอะ
เพราะว่าน้องๆพวกนี้ผมก็เคยเข้าไปในสถาบันเขา แล้วก็เคยไปทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ครับครับ
คนที่ดีๆมีอยู่เยอะมากพี่ผมบอกไว้เลยมีอยู่เยอะมาก ครับ
คนที่มีเนาะมีพวกเนี้ยมันมีส่วนน้อยมากๆนะพี่
อย่าไปทำให้สถาบันเขา เสื่อมค่าเลยผม ผม ครับ
ผมยังไม่เห็นด้วยในการพูดชื่อสถาบัน อ่า
ผมเชื่อว่า สิ่งที่เขาทำมันเป็นกระบวนการ
การแก้ สร้างชื่อ สร้างให้ฝั่งนู้นกลัวเรา อืม ครับ อืม
แต่อย่าลืมว่าฝั่งนู้นเขาก็พร้อมแก้เหมือนกัน ครับ
ฝั่งนู้นเขาก็รอแหละ เรื่องเงียบเมื่อไหร่ก็มีแก้แน่นอน ครับ อื
ผมอยากรู้ว่า เนี่ยเวลามีคนบอกหูโตกันหมดแล้ว
พี่ก็ใช่ไหมฮะอายุเกือบห้าสิบกันสี่สิบกว่ากันแล้วเนี่ยพูดได้ดิ
น้องก็ตีไปดิ กับพี่ก็พูดแล้วพี่ผลกระทบพี่อะไรมา เออ เออเรา
พี่ติดมาสามที่เลยนะเว้ยบอกไว้ให้นะ ครับครับ

ผู้ใหญ่เด็กผ่านหมดแล้ว แต่คำถามคือคุณจะแลกเพื่ออะไรอะ ครับ อื
คุณไปกลับไปมองดูพ่อคุณที่คุณนั่งรถตุเลงตุเลงมาเยี่ยมคุณเนี่ย อื
หาเงินวันหนึ่งได้วันละแต่ก่อนวันละร้อยสองร้อยสามร้อย ครับ
สูงสุดก็สามห้าร้อยพ่อผม ต้องมาเยี่ยมลูกทีหนึ่งเป็นพัน อืม อื
ซื้อของเยี่ยมเนี่ย ผมบอกครั้งเดียวจบไม่ต้องมา ครับครับ
ถ้าน้องที่พิมพ์อยู่เนี่ยเกรียนๆเนี่ย ถ้าน้องพร้อมแลกอะ พี่ให้น้องเฟี้ยวเลย อ่าอ่าอ่า อ่า
แต่น้องหนีพ้นนะ ถ้าน้องหนีพ้นพี่แม่งจะยกมือไหว้ด้วยอ่า ครับ
แม่งแต่ก่อนไม่มีกล้องนะ ยังเกมเลย อ่าอ่า อ่า
ตัวพี่แปงเองผมเคยอ่านบทสัมภาษณ์อยู่บอกย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย
เอาจริงไม่เรียนไม่เรียนหมายถึงว่าอาจจะไม่เรียนเรียนช่างด้วยซ้ำ

อาจจะไปเรียนขาสั้นนะเรียนสาย สามัญไปเลยขยายความหน่อยนิดนึง อ่า คือคือจริงๆอ
เรารู้ว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเราไปเรียนแล้วมันเจอขนาดเนี้ย มันต้องเป็นแบบเนี้ยเรายิ อืม
ครับ อืม สายสามัญจบมา ก็เป็นวิศวะได้เหมือนกัน
ครับ แต่เนี้ย เรายังไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะไปโดน เมื่อไหร่ หวานเจี๊ยบ จะรอดเมื่อไหร่
วันนี้เราไปเรียน วันนี้เราไม่ได้ไปเรียนเราอาจจะไปเดินเล่นเที่ยวหงเที่ยวห้าง
ไปเจอโจทย์ก็อาจจะโดนถามว่ามันต้องใช้ชีวิต
เขาเรียกว่าใช้ชีวิตในความเสี่ยง ในความเสี่ยงที่สูงมาก ครับ
เราโดดเราก็ไม่เราก็คนเนี้ยเรายังไม่เคยมีเรื่องกับเขา
อืมครับ อย่างนี้มันอันตราย ครับ
ผมขอถามประโยคเดิมอีกสักครั้งหนึ่ง
แต่คราวนี้อาจจะถามแบบทีละคนเลยนะแบบสั้นๆเลยว่า
แก้ยังไงล่ะครับ วิธีการแก้อย่างที่ผมบอกอะทำสัญญากัน

อย่างที่เขาบอกว่า ต้องลงโทษยังไงครั้งแรก

แล้วพอเราลงโทษผู้ใหญ่

ครับ ไปเข้มงวดกับเด็ก ซึ่ง บางครั้งเนี่ย คือถ้ามันไม่มีกฎเกณฑ์ ที่บังคับหรือมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้าไปตรงนี้ มันก็จะเกิด ครับ อืม
เหตุการณ์แบบเนี้ย เกิดขึ้นพอเกิดครั้งหนึ่ง นั่นทีหนึ่งเกิดครั้งหนึ่งนั่นทีหนึ่งแล้วยิ่งในกรณีในกรณีที่เป็นนักศึกษา ที่เรียนไม่จบ มาก่อเหตุแบบเนี้ย และ ครับ อืม
เอาชื่อเสียงของสถาบัน มาทำให้เสื่อมเสีย อย่างเงี้ย คือเขาต้องมีมาตรการของเขา ในระบบของเขาในระบบของเขาก่อน มันถึงจะนั่นได้ อย่างน้อยๆมันก็เบาลง ครับ อืมอืมอ่า อืม ครับ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บถ้ายังมีปัญหาแบบนี้อีกทางสถาบันก็ต้องพิจารณา ควรที่จะทำยังไง เพราะอย่างน้อยครับอืม
เนี่ยไปเรียน ก็ต้องอันตรายอีก ระวังอันตรายอืมครับ
ระวังกับคนที่ไม่ระวังมันคนละแบบกัน อืมอ่
ครับ ตัวของพี่เต้เอง แก้ยังไงดี ผม วิธีแก้เนี่ยถามว่ามันยากยากมาก มันเป็นอะไรที่มันหยั่งลึกเป็นเหมือนวัฒนธรรมไปแล้ว ครับ ครับ
แต่สิ่งที่คิดว่าทำได้คือการลดดีกว่า เราไม่ได้แก้ให้มันหายขาด
แต่เราลด ให้มันรุนแรงน้อยลง หรือเหตุเกิดเนี่ย มันน้อยลงลงไป ครับ
รู้อยู่แล้วคู่ขัดแย้ง ทำเลย อธิการบดีอธิการบดีมาทำกัน
เจ้ากระทรวงมา จับทำเลย อธิการบดีก็ต้องไปสั่งลูกน้อง ครับ อืม
ครับ ก็สั่งครู สั่งอะไรต่ออะไรเฮ้ยถ้ามีเหตุครั้งนี้หนึ่งเป็นแบบนี้นะ
ครั้งที่สองเป็นแบบนี้นะครั้งที่สามปิดนะ รับได้ไหม
ถ้ายังไม่แก้กันเราปิดนะ อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่โรงเรียนเก่าแก่หรืออะไรนะ ครับ
แต่เราให้มองเรื่องว่าเราจะแก้กันยังไงดี ถ้าบริสุทธิ์ใจกันจริงๆอะทั้งสองฝ่ายอะ อืม ครับ
เปิดเดิมพันกันอย่างเงี้ย ผมว่าวินนะ หรือว่าเอาศิษย์เก่าเนี่ยอืม
ทำไมคอนเสิร์ตเราทำได้วะ ทำไมงานบอลเราทำได้กีฬาสานความสัมพันธ์ทำไมทำได้ อืม อืม
ผมถามว่ากีฬาเนี่ยมันสลายได้ แต่ท่านเราทำไมเราถึง ไม่ลองทำอะ อืม
อาชีวะนี่ไม่เคยเห็นหน่วยงานราชการหรืออะไร

หรือว่าอาจจะ คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวไปจัดกีฬามันก็ตีกันอีก

แล้วผมถามว่าผมทำกันมาทำไมไม่ตี
อะ ที่บอก ทำกันมานี่ เอา มาด้วย เอา

อ๋อนี่คือพี่พี่ร่วมกันเลยเนาะ ใช่คือ
แต่ผมไม่ใช่ผู้จัดนะมันเป็น แต่ละสถาบัน ครับครับอันเนี้ย
ก็ คืออันนี้รวมหลายสถาบัน นี่รวมกันทั้งหมดครับ
ที่พวกผมทำกันอยู่ก็ไม่มีการตีกัน ครับ
นี่นี่นี่นี่รวมใหญ่นะ นี่คือรวมภาพทั้งหมด ครับ
แต่ละ อิน เนี่ยแต่ละสถาบัน อืมครับ อืมอันนี้คือเราจัดกิจกรรมจัดอะไรกันมาใช่
ก็คือไม่ใช่สี่สถาบันที่ที่ไปเข้าร่วมเตะบอลนะ
เป็นหลายสถาบันประมาณ๑๐กว่าสถาบันเข้าไปร่วมกัน
ลดละเลิกลดละเลิกก็ไม่มีการตีกัน ตีกัน
ไม่มีครับ สนุกกันทุก คน เมาทุกคนนะ เมา แอ แล้วคอน อ่า อ่า ทุกคนแบบไม่ใช่ แค่คุณ
แล้วก็คอนเสิร์ตใครรู้ไหม เนี่ยครับ
โปงครับ เนี่ยอ๋อ
อันนี้ก็สี่สิบกว่าสถาบันนะครับ อืมครับ

มีแต่ความสุขสนาน เนี่ย เรา อืม

อย่างเงี้ยมันทำเพื่ออะไรไอคอนเสิร์ตเนี่ย อ้าวมัน อ่า

มันก็เป็นเด็กที่เกที่เคยเกมา แล้วถามว่าถ้าเราเอารุ่นพี่ที่เกเกมาเนี่ย อืม ครับ
มันทำกิจกรรมร่วมกันกินเหล้าด้วยกันมันเป็นเพื่อนกันแล้วมันจะตีกันไหมอะ
เฮ้ยแบงค์เป็นเพื่อนว่าเฮ้ยไม่ต้องแล้วเว้ยมันก็ อาจจะเป็นไปได้ อะอืม อืม
มันก็มี มีมีมันก็มีข้อวงเล็บ ถ้าเราไม่ลองใช่ไหม อื
เพราะว่าจริงพอพวกนี้พอมัน มีกิจกรรมร่วมกันบ่อย
พอครั้งแรกผ่านไปครั้งที่สองผ่านไปครั้งที่สามผ่านไป

เราก็มาทำเดี๋ยวเอาใคร รัฐบาลมาสนับสนุนแล้วใช่ไหม กระทรวง อาอาชีวะทำมาเลครับ
มาจับมาเรียง แต อ่า สำคัญถ้า ถ้าตี ถ้าตียกเลิกการแข่งขันแปลว่ามึงโดนบอยคอตด้วย โดยมีกฎ สำคัญคือ่ ห้ามตีกันนะ เพราะ ตีกันยกเลิกการแข่งขัน ถูกต้อง
ใช่โดนบอยคอร์ดจากสังคมด้วยนะสังคมอาชีวะนี่ถือว่าคุณโดนบอยคอร์ดก็คือแรงนะ
แต่ในในที่เนี้ยหมายความว่า เราไม่ได้ต้องการแค่นักบอลนะ เราไม่ได้ต้องการนักกีฬาที่ชนะนะ ครับ อืม
แต่สิ่งที่เราต้องการคืออะไรมันมิตรภาพได้แน่นอน แต่สิ่งที่เราต้องการคือกองเชียร์ คือมิตรภาพ
คุณต้องคุมกองเชียร์คุณให้อยู่ บอลแพ้คนไม่แพ้ไม่ได้นะเว้ย มึงต้องคุมกองเชียร์อะสาม อ่า อืม อืม
คนสามสิบคนสามสิบคนสี่โรงเรียนอะ โรงเรียนเท่ากันสามสิบ แข่งกองเชียร์ดีเด่น นักกีฬาดีเด่น อืม อ่า อ่า ครับ
และถ้ามีคนสนับสนุน และมันทำมันเกิดขึ้นได้จริง ผมว่าสี่จตุรมิตรคือไอดอลพวกเรา ครับ อืม
เราต้องทำตรงนี้เป็นไอดอลเราให้ได้ จริงๆเราทำมานาน แต่มันไม่ไม่ไม่ไม่สามารถเกิดเป็นรูปธรรมได้
เพราะว่ามันไม่มีผู้ใหญ่สนับสนุน อาชีวะเนี่ยไม่มีคนสนใจหรอก เพราะเขามองว่าเราคือ ครับ อืม
คือทัศนคติสังคมเขามองเราลบอยู่แล้ว ครับ ก็เพราะว่าพวกคุณมองผมลบไงอืม ก็จริงๆ
จริงๆในมุมมองที่แย่แต่มุมมองที่ดีๆพวกผมก็ ทำกันอยู่ก็ อะ
อย่างพวกผมเนี่ยก็รวมตัวกัน ใส่ ช็อป ทำความดี ซึ่งการใส่ช็อปทำความดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสี รวมตัว อ่า อ่า ครับอ่า เป็น
ถาบัน ก็ หลายสถาบันก็มาร่วมกัน ตอนนี้ก็มีไม่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ กว่าสถาบัน ที่มาเข้า ร่วม ใช่ โรงเรียนอื่นก็ได้นะอ่าโรงเรียนอื่น อืม ครับที่มา ร่วมด้วย อืม
ก็มีไม่ใช่ว่าจะไปทาสีหรือ หลายหลายอย่างมาก ไปทำอาหารเลี้ยง เด็กๆ ตอนนี้ก็มีหลายโรงเรียนนะที่เข้ามาเข้าร่วม ทำหลายอย่าง อืม ครับ
พี่เนตรก่อสร้างกสดก่อสร้างเสร็จ อ่า

ลูแปงก็ไปช่วยไปไปไปไปสอนเด็ก ทาสี แต่

พอเวลาเขาอยากได้ใส่ช็อปพวกเราไปถ่ายรูป
ท่ๆอะ ไอ้ ปลูก ไปครับ แต่ต้องคุณต้องทำความดีนะ
ไปทำความ ดีไปทาสีก่อนแล้วเดี๋ยวให้ใส่ อ่า

สิ่งที่เราภูมิใจคือเราทำให้เด็กเขารู้จักเป็นจิตอาสา ครับ
ทีนี้ จากที่เราเอามาให้ดูทั้งหมดเนี่ย
ผมถามย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ สั้น นี่อันนี้อันนี

ครับผม อันนี้ก็คือ อ่า สวยที่สุดที่ผมอยากโชว์
เด็กแม่งทาสีเสร็จได้นี้ อ่านี่คือนี่คือนี่
คือคนเด็กที่ กำลังจะเข้าไปเรียนเด็กสาม คนนี้

เด็กสามคนนี้ที่ เขา กำลัง จะโต ขึ้น ที่เขาจะขึ้นมาแล้วต้องมา อ่า ที่ยัง เด็กอยู่เลยซึ่งอนาคตกำลังจะเข้าไป
ถ้าไม่มีการแก้ปัญหาก็จะถูกกลืนแต่ถ้าเกิด แก้ปัญหาจริงจัง น้องเหล่านี้ก็จะ ถูกกลืนใช่ใช่
เราเราก็จับ ไปแจกข้าวชาวบ้านน้ำ ท่วม อืม น้ำ ท่วมน้ำท่วมท่วม อืมอื

ครับ ตอนนั้นพี่เบิร์ตก็เป็น เราเราทำงานคู่กัน อ่าคู่กัน

เราคุยกันมาประมาณเกือบชั่วโมงเนี่ยฮะ สรุปแล้วก็คือว่าไอ้เรื่องที่มันเกิดเกิดในช่วงเนี้ย ครับ
สุดท้ายนะจะนำไปสู่การปิดสถาบันการศึกษาพี่สองคนก็มองเหมือนเดิมก็คือว่ามันไม่แก้แน่นอน ครับ

ผมขอพูดเลย ให้เจ้ากระทรวงฟัง นะถ้าจะเป็นรัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คิดจะปิดนะ อืม อืม ครับ
พี่กำลังผลักเด็ก ที่เรียนดีอะ กำลังจะทำให้คนที่เขา เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเนี้ย อืม ครับ
เขามองว่าเอ้ยมันเป็นแค่น้ำผึ้งหยดเดียวอะ ปลาเน่าตัวเดียวจะตายทั้งคอกเป็นไปไม่ได้ อืมครับ
ทำไมไม่ลองให้โอกาสกัน หรือ ทำไมไม่หาวิธีที่มันถูกจุดล่ะ
คุณปิดโรงเรียน เด็กที่มันเรียนอยู่ หรือว่าเด็กที่มันตีกันเนี่ย มันก็ต้องไปหาที่เรียนใหม่ ครับ อืม
ผมถามว่าไอเด็กที่มันตีกันเนี่ย อย่างลูแปงโดนโรงเรียนลูแปงโดนปิดไปเรียนโรงเรียนขอ ลูแปงเลิกตีป่ะ
ไม่เลิก มันก็ต้องมันก็ไปอยู่ที่ไหน ก็ต้อง ไอ้นั่นอยู่ดีไม่มี ประโยชน์ อืม อืม มัน มันก็ตีเหมือนเดิม เพราะเราเพราะเราเพราะเรามัน ยิ่งไปอยู่โรงเรียนใหม่เนี่ย เราก็ อืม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
ขอบพระคุณมากๆจริงๆวันนี้ที่มาคุยกันพี่เต้นะครับ
จากบุรณพล นะแล้วก็พี่ลูแปงจากอินทระนะครับ ใช่